เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่วันดี

พิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อด้วยกันนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เย้
พวกเราทุกคนเอาใจช่วยนะครับ ทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่วันดีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เคยดูรายการเกมต่อชีวิตเราไหมครับ

แล้ววันนี้เตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนครับ

นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอให้โชคดีนะพี่นะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เรื่องที่สองลิเก
เรื่องที่สามวัดหนองนกไข่
เรื่องที่สี่บ้านของเรา

พี่วันดีเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ทำไมเลือกเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
คือ ชอบฟังเพลงเขาจ้ะ

ฟังตั้งแต่อายุเก้าขวบแล้วค่ะ

เคยเจอตัวจริงพุ่มพวงไหม?

เจอแต่ในโทรทัศน์ในทีวี
ไม่เคยไปดูเวลาที่เขาไปเล่นใกล้บ้าน

เขาก็กระตันยูไม่แพ้พี่วันดีเลยนะ
พอจะรู้ประวัติพี่พึ่งบ้างไหมครับ

เลือกแล้วนะพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากจำนวนพี่น้องสิบสองคน
พุ่มพวงเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งคนที่ห้า
ตัวเลือกที่สองคนที่หก
ตัวเลือกที่สามคนที่เจ็ด

แปด ชอบแบบว่าเยอะๆเลยค่ะ
คิดว่าตอบตอบได้แต่ไม่ได้

พร้อมแล้วพี่วันดีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เพนขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องลิเกเรื่องวัดหนองนกไข่
เรื่องบ้านของเราและเรื่องขนมปังปี๊บ

ต้องเป็นที่ถนัดแน่เลยใช่ไหม

ขอเชิญพี่เพนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่วันดีเลือกเรื่องขนมปังปี๊บนะครับให้พี่เพน

ก็ยังไม่รู้แล้วขนมแบบไหน แต่พี่วันดี
เลือกให้แล้วนะเรื่องขนมปังปี๊บนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็จะมีถุงแบ่งนะครับ

ยายตายายเพ็ญต้องการแก

เชิญป้าต้ามาเป็นผู้ช่วยครับ

แหกอย่างนี้นะนี่เอาเอามุมนี้อย่างนี้ นี่นี่นี่แบ่งงาน

มาถึงใช้เลยอะ แหกมุมเนี่ย

สำหรับข้อนี้ก็คือ
ให้แบ่งขนมห้าประเภทใส่ถุงประเภทละ สามถุง
ถุงละหนึ่งขีด รวมทั้งหมดสิบห้าถุงภายในเวลาสามนาทีครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ต้องเร็วอีกป้าเร็วอีก
ไม่ได้อะครับ ไม่ได้แล้ว
มาก

ถูก
ไม่ได้แล้วไม่ทันเวลา
เอาผมช่วยนะครับ

เดินได้เอามา ได้

เดี๋ยวนะ

ป้าทำขนมกอกมานานหลายปีแล้ว

คือเรื่องลิเกเรื่องวัดหนองนกไข่เรื่องบ้านของเรา
ทำไมเลือกเรื่องลิเก ให้ป้า อ๋อยายตาเขาดูลิเกบ่อย
ชอบดูลิเกด้วย ชอบดูเหรอครับ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญป้าต้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ป๊าต๊าชอบดูลิเกเหรอครับ ดูบ่อยไหมครับ จ้ะ

มีพระเอกลิเกในดวงใจไหมครับ

ทำไมเขามีดีอะไรพระเอกคนนี้
ดี พระเอกรอ
โดยเฉพาะพระเอกที่ชื่อ

ฟังคำถามให้ดีนะป้า
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ทำนองเพลงลิเกใดต่อไปนี้
ไม่ใช้ในสถานการณ์เกี้ยวพาราสี

ไม่ได้ใช้ในสถานการณ์เกี้ยวพาราสี

ถ้าพร้อมแล้วป้าตะเลือกตัวเลือกไหนครับ

ตอนนี้ป้าจะเลือกให้ใคร
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงชัยขึ้นมาต่อชีวิตครับ

และเรื่องบ้านของเรา
ขอเชิญลุงชัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ที่บ้านเรานี่มีรถสำล้ออยู่หนึ่งคันใช่ไหมครับ

ดับตรงข้างถนนด้วยอะใช่ไหม
นึกจะดับดับอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะลุงเนาะ
จ๋าลุงเป็นคนขับประจำเลยไหม

ลุงเวลาไปต่อทะเบียนรถอะใคร
เป็นคนไปต่ออะ ผมบอย ไปต่อทะเบียนเองเลยใช่ไหมครับ ลุงจ๋าเรื่องบ้านของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็คือรถคัน

ถ้าพร้อมแล้วสมาธิดีนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขทะเบียนรถสามล้อคือเลขอะไร

อยู่มายี่สิบปีแล้วผม ผมอำแองแล้ว

ถ้าพร้อมแล้วลุงชัยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่หกสองศูนย์ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของพี่วันดีจากสมุทรสาครนะครับ
ตอบโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับตอนนี้เรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลขทะเบียนรถสามล้อคือเลขอะไร
ลุงชัยตอบตัวเลือกที่สี่ หกสองศูนย์ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก
ถูกครับ
ลุงชัยเห็นตัวเลือกปั๊บลุงชัยยิ้มขึ้นมาทันทีเลย
เราเห็นแววตาเลยว่าเป็นประกายเลยลุงชัยมั่นใจไหมครับ

กี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ นี่ต้องแบบนี้นะฮะ เฮ้ย
เพราะฉะนั้นครอบครัวของพี่วันดีนะครับถูกไปแล้วข้อแรกนะฮะ
ถือว่าทำได้หนึ่งข้อรับทุนไปต่อลมหายใจ
พันบาท ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาลุ้นกันต่อนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องลิเกครับ

ทำนองเพลงลิเกใดต่อไปนี้
ไม่ใช้ในสถานการณ์เกี้ยวพาราศี
ตัวเลือกที่สี่ทำนองที่สี่
ตะเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ทำนองที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบที่

ตัวเลือกที่หนึ่งนั้นก็คือทำนองเพลงมะลิเลื้อยนะครับ
ก็เป็นเพลงเกี้ยวกันระหว่างพระนางเขาอาจจะใส่เป็นเนื้อร้องไปได้
ส่วนตัวเลือกที่สองเนี่ยนะครับก็คือทำนองเพลงสาลิกาแก้ว
ก็เป็นทำนองเกี้ยวได้อีกเช่นกันนะฮะ
ตัวเลือกที่สามนั่นก็คือทำนองเพลงโลมนางนะครับ
มนางนี่บอกเลยชัดเลยก็คือใช้ ร้องด้วยรำด้วยประกอบกันนะฮะ
ตัวเลือกที่สี่ที่ป้าตะเลือกนั่นก็คือทำนองเพลงเชิด
ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ในฉากที่เกี้ยวกันนะฮะ
ครอบครัวของพี่วันดีจากสมุทรสาครทำไปได้แล้วสองข้อ

ถามหน่อยสองข้อแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่วันดี

ถ้าจะให้ดีใจไปมากกว่านี้นะครับ

ข้อต่อไปขอให้ถูกให้หมด

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ให้แบ่งขนมห้าประเภทใส่ถุง
ประเภทละสามถุง ถุงละหนึ่งขีด
รวมแล้วคือสิบห้าถุงภายในเวลาสามนาที

เพลทำได้หรือไม่ได้ครับ
แสน
ได้ครับ

เพลทำได้แล้วใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ตอนนี้ครอบครัวของพี่วันดีนะครับทำไปได้แล้วสามข้อหนึ่งแสนบาท
ข้อผ่านไปผมบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่เวทีเกมต่อชีวิตของเรานะครับ
มาลุ้นกันต่อกับข้อสุดท้ายครับถ้าข้อสี่นี้สามารถตอบได้หรือถูกนะครับ
นั่นหมายความว่าหนึ่งแสนบาทนั้นทะลุขึ้นไปถึงหนึ่งล้านบาทเลยทันทีนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จากจำนวนพี่น้องสิบสองคนพุ่มพวงเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
พี่วันดีเลือกตอบตัวเลือกที่สามคนที่เจ็ดซึ่งเป็นคำตอบที่
ไม่ได้เลย

ผิด ไม่ได้เลย พุ่มพวงดวงจันทร์หรือลำพึงจิตหารนะครับ

เป็นลูกคนที่ห้าของบ้าน
ในจำนวนพี่น้องทั้งหมดสิบสองคนครับ

วันนี้ถือว่าพลาดไปเพียงข้อเดียวเท่านั้นครอบครัวของพี่วันดีจากจังหวัดสมุทรสาครครับ
ทำไปได้ไม่น้อยเลยในวันนี้สามข้อหนึ่งแสนบาท
ขอบคุณนะ

หนึ่งแสนบาทนี้พี่วันดีคิดว่าจะนำเงินนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

ก็จะเอาไปซื้อรถสักคันค่ะ รถอะไร

ได้รถใหม่แน่

คุณผู้ชมครับอยากที่เล่ามาอันตรายอะ

ได้ข้อคิดดีจากครอบครัวของพี่วันดี
และผมขอฝากครอบครัวของพี่วันดี
ไว้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ

ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็น

บุ๊คเกมต่อชีวิตพบกับผมและ

สีทอง